ขอแวะมาที่บ้านนี้หน่อยค่ะบ้านแม่ชมค่ะ
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาสดร้อนค่ะ

เป็นภาพความน่ารักของพี่ชายสองคนสายฟ้าพายุ
เขาดูแลน้องเอมิเกลน่ารักจริงนะคุณ

พี่ขอพาน้องไปนอนได้ไหม อ๋อได้ได้

เอ็นดู

จริงนะคะแล้วคำพูดความเป็นพี่ชายอ่อนโยนไหม
พาน้องไปนอนได้ไหม
แล้วก็เรียกว่าพี่เลี้ยงมาช่วยพาน้องไปนอนหน่อยนะคะ

มีแต่ความน่ารักเต็มจอไปหมดคุณผู้ชม

มาเป็นพี่ชายสายละมุนเนี่ยสุดยอดนะคะ

ถึงแม้ว่าภาพนี้นะคะแม่ชมจะเขียนแคปชั่นเอาไว้บอกว่า

แต่บอกเลยนะคะถึงจะดูทุลักทุเลนะคะ
แต่เราก็เห็นความอ่อนโยนของพี่ชายทั้งสองคนค่ะ
ดูแววตาที่พี่ชายเขามองน้องสาวสิคะ
คือมันน่ารักแล้วมิเกลเขาก็มีความสุขนะลูกสาว
เขาเล่นกล้องอยู่นะจ๊ะเป็นงานอยู่
คือต้องบอกว่าแววตาเขาสุดยอดนะคะ

ทั้งมองทั้งหอมน้องน่ารักจริงลูกเอ้ยนะคะ

เป็นภาพที่น่ารักเอ็นดูจริงนะคะ
พี่ชายแล้วก็น้องสาวรวมไปถึงพากันซูมใหญ่เลยค่ะ

ระหว่างพี่สายกับพี่พาหลายคนก็บอกว่าเหมือนพี่สายนะ

บางทีก็เอาวันนี้หน้าเหมือนพี่สายฟ้าหรือเปล่า
วันนี้หน้าเหมือนพี่พายุหรือเปล่า โอ้นะคะ
แต่ว่าที่แน่นะคะคอมเมนต์ถล่มทลายแล้วก็น้องน่ารักทั้งสามคนเลย
จับถ้าจับนะถนัดมืออยู่นะล็อกปั๊บเลยนะ

เออเขาเป็นอยู่นะ
แม่ชมสบายใจแล้วมีคนช่วยเลี้ยงเอบิเกลแล้วนะคะ
ขอให้แข็งแรงทุกวันเลยละกันนะคะไอบีเกลจ๋า